มาอีกแล้วมาอีกแล้วปิดเทอมใหญ่มอเตอร์ไซค์ว้าวุ่น
มารวมกันเป็นร้อยคันสงสัยจะต้องใช้ดอมทำเสียงที่มันน่ารำคาญน่ารำ
คาญมันแว้นยังไงนะ ไม่น่ารำคาญเนี่ย
คุณผู้ชมรำคาญหรือพี่น้ำแข็งรำคาญดอม
ทุกคนรำคาญ คือตอนนี้นะคนดูนะถ้าสมมุติไฟไหม้

แล้วลองดูอันไหนน่ารำคาญกว่ากันคะ ครับ
เฮ้ยดอม ดอมต้องต้องไปหัดว่าเมื่อเมื่อกี้มันมีลูกคอด้วย เอาไงพี่ เออ เหมือนมีลองก่อนลองเครื่องก่อน
แต่แบบนี้ถ้าเห็นอย่าไปยุ่งกับพี่เขานะให้พี่เขาไปเรียกเจ้าหน้าที่

ไม่ต้องหวังดีกดกระจกลงน้อง กลางคืนทำไมไม่หลับไม่นอนกลับบ้านไป โอ้โห

หรือไปตะโกนบอกมาเดี่ยวกับกูนี่ก็ไม่ได้นะ

คุณผู้ชมเหตุการณ์แบบนี้นั่นแหละที่เขาบอกว่าวุ่นวายนะอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทลุงนะคะ
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้คือกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็มารวมกันนี่ถนนสายเอเชียหัดใหญ่พัทธลุงนะคะ
ตรงบ้านสาราไม้ไผ่ทีนี้ตรงนั้นน่ะมันเป็นช่วงรอยต่อด้วย

กลุ่มนี้เขามารวมตัวกันโอ้โหคืนที่เขาจะนัดกันเนี่ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะ จอดสองฝั่งถนนแล้วก็ตรงจุดยูเทิร์น
แข่งประลองความเร็วค่ะขี่ย้อนสอนโชว์เบิ้ลเครื่องยกล้อ
ชาวบ้านที่เขาต้องใช้เส้นทางดึกดื่นเนี่ยเขาก็บอกว่าโห
ต้องขับหลบกลุ่มมอเตอร์ไซค์แก๊งมอเตอร์ไซค์แก๊งนี้นี่
แล้วทำไมตำรวจไม่มาเหรอตำรวจบอกว่าคือชาวบ้านบอกนะ
ตำรวจมาพอตำรวจมาพวกนี้ก็หนีกันไปหมดเลย
คือจริงตำรวจก็ออกลาดตระเวนเป็นระยะนะคะแต่ว่าเด็กกลุ่มนี้เขาไม่กลัว
บางทีตำรวจมาเขาต้อนรับตำรวจยกนิ้วกลางให้ เออแบบนี้แหละที่ทำแบบนี้เพราะอะไร โอ้โห
ช่วงนี้เด็กปิดเทอมด้วยไงแล้วที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมอายุต่ำกว่ายี่สิบนะ
พอปิดเทอมปั๊บเอานัดมารวมตัวกันคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์อะ
ถามตำรวจ ผู้กำกับสภ.เมืองพัทลุงบอกว่า
เอาจริงอันนี้ตำรวจเองก็จับกลุ่มต่อเนื่องนะแต่ก็ต้องระวังเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าปฏิบัติการเข้มเนี่ยเวลาเกิดอันตรายกับกลุ่มเด็กแว้นน่ะ
ตำรวจก็จะถูกร้องเรียนจากผู้ปกครองไปด้วยว่าเอ้ยอันนี้ตำรวจ

กว่าเหตุหรือเปล่าแต่ ใช่ ต้องฝากผู้ปกครองไปด้วยนะ เช็คหน่อยอยู่ในห้องนอนหรือเปล่า